ไปดูเรื่องดีกับพี่ติ๊กกันดีกว่า
ใช่ค่ะหนุ่มหล่อคงกระพันธ์
อยู่มากี่ปีก็หล่อดีดีเหลือเกิน
สำหรับพี่ติ๊กเจษฎาพรผลดีนะคะ

ไปร่วมโครงการดีๆของยูนิเซฟกันมา

ในโครงการไทยช่วยภัยไซโครนค่ะ

ผู้ประสบภัยที่โดนพัดถล่ม

โดยเฉพาะในประเทศโมซัมบิกค่ะ

มาถ่ายทอดสู่สาธารณชน
ในประเทศไทยให้ได้รับรู้เรื่องราวกันต่อไป
นั่นเองค่ะและอย่างที่บอกค่ะคุณผู้ชมว่า
นานทีจะได้เจอสุดหล่อคนนี้นะคะ

ชั่นว่าไม่ได้ไปเยาวราช

แฮชแท็กว่ายัวจ้า
ชอบคำว่ายั่วมากเลย

เดี๋ยวไปฟังเจ้าตัวเฉลยกันดีกว่าค่ะ พี่ติ๊กค่ะ

แต่ว่าที่มาที่ไปเนี่ยผมไม่ทราบหรอกว่ามันคือจากอะไร
ผมเนี่ยเข้าใจว่ายั่วจ้าเนี่ยหมายถึงว่าอาจจะยั่วแบบ
มันมีของกินเยอะนะ มายั่วให้มามากินของเยาวราชกันอะไรอย่างเงี้ยครับ
เราเข้าใจความหมายแค่นี้ครับผม
ส่วนยั่วในความหมายอื่นเนี่ยเราไม่ได้ยั่วในแบบนั้นนะคะ
ไม่ได้ยั่วแบบนั้นแต่ก็น่ากินอยู่เหมือนกันนะคุณผู้ชม
แต่คือจะบอกว่ายั่วจ้าเนี่ยมันก็มีที่มาที่ไปอยู่เหมือนกันนะคะ
เพราะว่าก่อนหน้านี้มันมีบล็อกเกอร์ชื่อดังคนหนึ่ง
เขาแบบมักจะทานอาหารแล้วก็ฟังเสียงให้มันแบบกัดดังกรวบอย่างนี้
ก็เลยแบบว่า แล้วก็จะยั่วจ้าอะไรอย่างนี้นะคะ
ส่วนละครของพี่อ๊อฟพงพัฒน์นะก่อนหน้านี้เนี่ยพี่ติ๊กเขาจะลงเล่นเป็นพระเอกนะคะ
ว่าล่าสุดเปิดชื่อนักแสดงมาไม่ใช่ชื่อพี่ติ๊ก

แต่ว่างานนี้ไปถามพี่ติ๊กมาแล้วพี่ติ๊กบอกว่าเขาไม่ได้ถอนตัวนะ
ไม่เคยถอนตัวอันนี้ก็คงจะเป็นเรื่องราวของผู้ใหญ่